ที่แท้ถูกตกใจไหม ไม่ใช่ไม่ใช่หายทองคำ กินปลาร้าหึง
คุณผู้ชมค่ะหลายท่านคงทราบดีนะคะว่านักร้อง

ก็ยังมีอยู่ แต่เรื่องผิดต่อสัญญาน่ะก็ต้องให้กฎหมายจัดการ พี่ประจักษ์พี่ประจักษ์ นี่พี่ประจักษ์หรือพี่เท่งพี่ประจักษ์เนาะ ตามไปรับงานตามที่ต่างๆ ขึ้นโปสเตอร์อย่างเงี้ยเราต้องไปดำเนินคดีอะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่าเราทางผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการก็บอกว่า
ค่อยพูดคุยกันนะ เราเป็นน้องใหม่ก็พยายามที่จะ
หาเวลาและหาพวกเอ่อ
คนที่ไว้ใจได้ที่น้องเขาสบายใจอยากให้มาเป็นสื่อกลางในการ
คุยแต่ก็หลายรอบแล้วก็ยังไม่บรรลุก็คงจะต่อไปก็คงจะต้อง
มาคุยในเรื่องข้อกฎหมายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ จะฟ้องร้องไหมคะเนี่ยพี่สรุป ก็
ถึงที่สุดแล้วก็ก็ยังยังไม่อยากจะทำแต่ว่าถ้าถ้าน้องก็ยัง
เข้ามาคุยหรือว่าถ้าทำให้ความสับสนเกิดขึ้นในในวงการ
ในแวดวงเนี่ยก็น่าจะได้ไปถึงจุดนั้น
เออนะคะก็ฟังเจ้าของค่ายไปแล้วนะคะ มาฟังด้านนักร้องตัวท็อปของค่ายบ้างดีกว่า
ลำไยหายทองคำค่ะเธอก็บอกมาแบบนี้ว่า
เจ้าของค่ายกับน้องสาวสุดซีที่แต่งเพลงให้เธอร้องจนโด่งดังนะคะ
จะมีปัญหากันอยู่แต่ว่าสำหรับเธอนั้นยืนยันเลยว่าความสัมพันธ์กับน้องอาร์มชุติมาเนี่ย
ยังเหมือนเดิมค่ะไม่ขอยุ่งเรื่องปัญหาสัญญาที่เกิดขึ้นนะ
อกจากนี้ค่ะเธอยังกล่าวถึงความรู้สึกที่ได้กลับมารับงานตามปกตินะ
หลังสูญเสียหัวหน้าวงดนตรีไปเพราะอุบัติเหตุด้วยค่ะ
เรื่องอาร์มก็น่าจะเป็นของทางผู้ใหญ่ค่ะว่า
แต่ว่าส่วนตัวลำไยเองก็ไม่มียังค่ะกับปกติกับน้องค่ะ
ก็ยังคุยเล่นกันในไอจีคือเก่าค่ะ
เพิ่งกลับมารับงานหลังจากที่รถคว่ำ
ใช่ค่ะก็ด้วยสภาพจิตใจด้วยค่ะ
แล้วก็ด้วยหลายอย่างด้วยการรวมวงกันหลายอย่าง

ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะเพราะว่าหลังจากเมื่อก่อน
อาจจะมีอาการแบบตกใจตกใจนิดหน่อยเพราะว่าอยู่ในสถานการณ์ค่ะ
ตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะทุกอย่างกลับมารับงานได้ตามปกติค่ะ
จังไหนก็ต้องเห็นงานต่อไปค่ะ
เฮ็ดมื้อนี้ให้ดีที่สุดก็พอ อืม ชอบความซาวด์แทร็กของ ลำไย มากเลยนะ เป็นกำลังใจให้นะ ค่ะ ค่ะ คุณ เออ นะคะ สิ่งที่ แน่นอนก็คือสิ่งที่ ไม่แน่นอนนั่นเองนะคะ ทำวันนี้ที่ดีให้ดีที่สุด เหมือนที่น้องลำไยเขาบอกนั่นแหละค่ะ

ลำไยบอกแล้วเคลียร์แล้วอาร์มก็เหมือนกันไม่มีปัญหาอะไร
เพื่อนกันมาอยู่แล้วแล้วก็น้องอาร์มเนี่ยเป็นคนแต่งเพลงให้ลำ